ภาพวงจรปิดจับได้ใส่กางเกงลายพรางทหารแล้วก็เข้าไปก่อเหตุไม่ถึงสามสิบวินาที
ได้ทองคำไปจำนวนมากแล้วก็หลบหนีไปตำรวจทำงานไวสามารถไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วเพราะว่าเป็นทหารเกณฑ์นะฮะสังกัดฐานทัพเรือสงขลาทำไปเพราะเขาบอกว่าเงินเดือนเขาน้อยไม่มีเงินใช้หนี้เป็นหนี้ขับรถไปชนคนไม่มีเงินจ่ายให้เขาอะไรแบบ
ผู้ชายที่ก่อเหตุคือพลทหารอุกฤษทองสมศรีอายุยี่สิบสี่ปีครับ
เป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสงขลา
ถูกตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้าตามจับจากการแกะรอย
ไปที่บ้านพักตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่สงขรา
หลังเจ้าตัวก่อเหตุเอาปืนบุกเดี่ยวไปชิงทองจากห้างทองเยาวราชกรุงเทพในบิ๊กซีหาดใหญ่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ
หลักฐานสำคัญก็คือพฤติกรรมของเขาเสื้อผ้าที่แต่งคือกางเกงลายพรางทหารนี่แหละครับนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มสารภาพเจ้าตัวเองก็สารภาพนะฮะว่าทำไปจริงๆนะฮะแล้วก็พาตำรวจไปขุดเอาของกลางซึ่งใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายเขาไปฝังดินอยู่หลังบ้าน
ก็ไปเจอเป็นสร้อยคอทองคำสิบเส้นนะครับสร้อยคอทองคำที่ชิงมาทั้งหมดมันมีสิบสี่เส้นครับที่เหลือเนี่ยยังอยู่ระหว่างการขยายผลว่าเขาเอาไปทำอะไรแล้วบ้าง
นะฮะนอกจากนี้ยังตามไปยึดรถเก๋งทะเบียนกไก่สฤษีสองศูนย์เจ็ดหนึ่งสงขลาที่ตัวเขาเองเช่ามาก่อเหตุนะครับเป็นรถเช่านะฮะใช้ขับรถไปก่อเหตุแล้วก็ขับรถคันนี้หลบหนีไปรวมทั้งเสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ในการก่อเหตุแล้วก็ปืนจุดสามแปดด้วยจากนั้นตำรวจนำตัวพลทหารอุกฤษไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บิ๊กซีที่
เกิดเหตุนะครับแล้วก็ จุดเริ่มต้นก่อนคือทางด้านของพลทหารอุกฤษเนี่ยขับรถเก๋งไปจอดที่ลานจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปในห้างจุดนี้มันจะมีจุดคัดกรองรปภ.ก็จะมีการตรวจอุณหภูมิตรวจค้นแต่ตรงเนี้ยรปภ.เขาตรวจค้นแค่กระเป๋าไม่ได้ตรวจค้นตามตัวพลทหารอุกฤษเนี่ยเอาปืนพกเนี่ยเหน็บไว้ที่เอวตรงเนี้ยรปภ.ไม่ได้ตรวจก็เลยไม่เห็นว่ามีปืนมาด้วยนะครับ
บันไดเลื่อนไปที่ร้านทองนะแต่ว่าจังหวะแรกที่เข้าไปพบว่ามันมีลูกค้าอยู่ก็เลยเดินเข้าห้องน้ำก่อนพอออกมาปุ๊บอะปลอดคนไม่มีลูกค้าก็เลยลงมือก่อเหตุตามที่ปรากฏในภาพของกล้องวงจรปิดจากนั้นออกจากห้างไปนะฮะแล้วก็ขับรถเก๋งที่เช่ามาไปจอดรอเอาไว้หลบหนีไปตามเส้นทาง
แรงจูงใจถามว่าก่อเหตุทำไมเขาบอกว่าเขาเป็นหนี้ก่อนหน้านี้ขับรถไปชนคนต้องจ่ายเงินให้กับคู่กรณีสองแสน
ตรวจสอบประวัติของพลทหารอุกฤษพบว่า
เคยถูกจับกลุ่มคดีชิงทรัพย์มาก่อน
ในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งครั้ง

ตำรวจก็คุมตัวพลทหารอุกฤษไปสอบสวนต่อที่สภหาดใหญ่

แล้วก็ประสานไปยังกองทัพเรือ
ให้แจ้งความดำเนินคดีกับพลทหารอุกฤษอีกหนึ่งคดี
ฐานหนีทหารตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มาก่อเหตุชิงทรัพย์